เราก็ต่อเนื่องแหละครับเรื่องของโครงการเราชนะเนี่ยแหละฮะอย่าง ที่อาจารย์ วิเคราะห์ไปส่วนหนึ่ง ใช่ ค่ะ
ก็คือชาวบ้านบางท่านพ่อแม่พี่น้องของเราบางท่านบอกว่าอยากจะได้เงินสด
จ่ายหนี้จ่ายสินในหนี้นอกระบบค่าเช่าค่าช่องบ้านค่าเช่ารถอะไรต่าง
ค่าจิปาถะที่อยากจะจ่ายตามประสงค์
เพราะว่าอะไรวันนี้เนี่ยนะคะเมื่อสี่ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยรัฐมนตรีพลังงานเนี่ยนะคะ
คุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาเนี่ยมีการโพสต์โปรยหัวเอาไว้น่าสนใจมาก
ว่าแม้ไม่มีสมาร์ทโฟนก็สามารถใช้เราชนะได้

อันนี้วันก่อนที่เป็นการแถลงหลังประชุมคอรมอนะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ใช่ไหมที่มีการโพสต์กันใช่ไหม
ตอนสี่ชั่วโมงที่แล้วค่ะ ที่ โพสต์ในFacebook เมื่อเช้าค่ะ อ๋อเมื่อ เช้า นี้เอง ครับ
ซึ่งก็พูดหลายประเด็นเหมือนกันค่ะเอา
เอาเรื่องของการไม่จ่ายเงินสดเข้าบัญชีก่อน
เรื่องนี้เนี่ยนะคะคือหลายคนก็บอกว่าทำไมไม่จ่ายเงินสดน่ะ
น่าจะให้ถอนเป็นเงินสดได้แล้วก็จะได้เอาเงินไปใช้ตามใจชอบ
ทีนี้ท่านรัฐมนตรีก็โพสต์บอกว่า
เรากำลังอยู่ในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ครับ
การจะไปสัมผัสแบงค์เนี่ยมันเป็นเหตุที่อาจจะทำให้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้
แล้วก็คิดถึงเรื่องของการลดความแออัดของประชาชนจำนวนมาก
ทั้งหมดนี้เพื่อสนับสนุนมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของกระทรวงสาธารณสุข
อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมไม่จ่ายเงินสดนะคะ
ทีนี้อีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของความต้องการจะกระตุ้นเศรษฐกิจรากหญ้า
แล้วก็ให้เงินหมุนเวียนอยู่ในชุมชน
เพราะว่าร้านค้าที่รับซื้อหรือว่ารับบริการเนี่ยก็มีความตั้งใจไงคะ
อยากให้เป็นร้านเล็กร้านโชว์หวยต่าง
ซึ่งเป้าหมายตรงนี้เขาอยากให้เงินไปหมุนเวียนในระบบตรงนี้

ใช่ค่ะแล้วก็ครั้งนี้จะเป็นการเปิดกว้างให้เป็นบริการทั่วไป
แปลว่าอะไรคือรวมถึงพวกมอเตอร์ไซค์รับจ้างจ่ายค่าแท็กซี่
เอาอย่างเช่นสมมุตินะจะไปจ่ายค่าเช่าบ้าน

โดยผู้เช่าผู้เช่าเนี่ยนะก็คือพวกเราเนี่ยแหละค่ะ

แล้วผู้ให้เช่าเนี่ยเขาก็จะต้องมีแอปพลิเคชันถุงเงิน
เนี่ยก็สามารถไปจ่ายค่าเช่าบ้านได้เหมือนกัน
ทีนี้เรื่องว่ากลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจะใช้ได้ไหม
ซึ่งท่านรัฐมนตรีเนี่ยนะคะโพสต์เอาไว้บอกว่า
ดูจากผลการสำรวจเรื่องการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ

คือเขาบอกว่าประเทศไทยมีคนใช้มือถือห้าสิบหกจุดเจ็ดล้านคนใช่ไหม
คิดเป็นร้อยละแปดสิบเก้าของประชากร
แล้วคนที่ใช้มือถือแบบสมาร์ทโฟนเข้าถึงอินเตอร์เน็ตค่อนข้างสูง
ก็คือร้อยละเก้าสิบหกแต่กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ย
ส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ครับ

ก็คือได้สิทธิ์ตามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้ว

ไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่า กลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนเราชนะครับ
แต่จะได้รับเงินโอนเข้าบัตรโดยตรง
คนที่อาจจะไม่มีบัตรสวัสดิการแล้วก็ไม่มีสมาร์ทโฟนก็ไม่ต้องห่วงค่ะ
เพราะว่าจะมีการประสานงานกับธนาคารของรัฐที่มีสาขาครอบคลุมทั่วประเทศ
ให้ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคนกลุ่มนี้ได้ลงทะเบียนได้
แล้วก็ได้รับการยืนยันมาแล้วด้วยว่าสามารถทำได้นะคะ
ต้องเอาให้ดีนะไม่งั้นพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาของเราจะเดือดร้อนนะนะ

แล้วก็พูดถึงรูปแบบของโครงการเราชนะเนี่ยนะคะ
ก็วางรูปแบบให้ลงทะเบียนสิบห้าวัน

จะได้ไม่ต้องรีบไปลงทะเบียนกันในวันแรกไม่ต้องแย่งกันอะไรนะฮะ
ถูกต้องค่ะจะได้ให้เริ่มลงทะเบียนได้เนี่ยนะ
มกราคมไปจนถึงสิบสองกุมภาพันธ์
ทีนี้คนที่มีสิทธิ์ตามเงื่อนไขต่างๆเนี่ยนะคะคุณผู้ชม

ว่าคนที่ได้สิทธิ์ในโครงการเราชนะ
จะต้องไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม
จะต้องไม่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐข้าราชการ

รวมถึงจะต้องไม่ใช่ผู้ที่มีเงิน

ใช่นะฮะหรือว่ารายได้ต่อปี

ใช่ค่ะ ครับเขาก็จะมีการตรวจสอบนะฮะแต่ว่า
มีการคาดการณ์ว่าน่าจะสักสามสิบกว่าล้าน
คนที่จะได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะโครงการนี้แต่ว่าทางรัฐบาลบอกว่า